เบื้องลึกเบื้องหลังกำปั้นไทยเงินล้านที่คุณไม่เคยรู้
สวัสดีครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ครับผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
คู่หูต่างวัยมาแล้ว ต้องทำเสียงแอคโคด้วยป่ะมาแล้วแล้วแล้ว ครับ
เข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมดเลยเขาว่างั้น ไม่จริงนะขอ
แก้ข่าวหน่อย อ้าว นี่คือมวยไทยสตอรี่นะครับ ทางไทยรัฐ
Podcast ครับ เบื้องลึกเบื้องหลังของนักมวยไทยครับ
อี พี นี้เราจะพูดถึงโอ้โหอีกหนึ่งสุดยอดนักชกเนาะชก
ทีไรสนุกทุกทีนะครับนี่คือยอดมวยเงินแสนเลยครับแต่
ว่าโอ้โหดราม่าเล็กเพราะว่าเขาคือราชาไร้บันลังเอ้า
เดี๋ยววันนี้คงจะได้ขยี้กันครับเรื่องของถนนชัย สมหวัง
ไก่ย่าง สมหวังไก่ย่างสุดท้ายครับ หรือว่าท
แสงเทียนน้อยนะครับเจ้าตัวเนี่ยเป็นนักมวย ถิ่นฐาน
กำเนิดอยู่ที่สตึก จังหวัดบุรีลำนะครับ แต่ผู้
ภาษาอีสานไม่ได้นะ จริงเอ้าเจ้าตัวพูดภาษาอีสาน
ไม่ได้นะครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่า คือเกิดได้แป๊บ
คุณพ่อได้ทำงานที่โรงไม้ในย่านนั้นนะครับพอย้าย
ตามคุณพ่อมาย่านปฐุมธานีก็ คุณพ่อชอบมวยมากๆครับพี่ชัย
เลยไปฝากซ้อม ครับ ไปฝากซ้อมกับพี่ป่าลั่นน้อยเกียรติอนันต์พี่ทันไหม
ทันป่าลั่นน้อยครับมวยเข่าครับมวยเข่าทบอยู่ศึกสายนสงครับ
ไปฝากซ้อมกับพี่ป่าลั่นน้อยสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็พี่ป่าลั่นน้อยเองก็เอาไปฝากอีกทอดหนึ่ง
ไปอยู่กับตู่แสงเทียนน้อยครับ ใช่ก็อยู่ใกล้ๆกันแหละค่ายเนาะ
แล้วก็พี่ตู่กับพี่ตู่แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์กับพี่ป๋าละน้อยก็รู้จักมักจีกันอยู่แล้ว
ครับ นักมวยเก่าด้วยกันนะ นะครับอืมนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของธนนชัยนะครับ
ที่ได้ไปเข้าที่ไปอยู่ค่ายทอแสงเทียนน้อยนะพี่ชัยนะนะครับ
แล้วก็เรื่องราวหลังจากนั้นนะครับเส้นทางของการเป็นนักมวยอาชีพนะครับ
เจ้าตัวเองก็ตะเวนชกอยู่แถวภาคกลางอยู่แถบแถบนั้น ใน
มก็มาคู่กันนะคุณเอกเขาจะเขาจะมีไอ้ธนนชัยกับธนันชัยทอแสงเทียนน้อยคู่กัน
ตอนนั้นอีกนักมวยอีกตัวกับไอ้ธนธนันชัยก็หายไปเลย หายไปเลย ก็เหลือธนนชัยเนี่ย ครับ เออ
แต่ว่าที่ซีซีกันในค่ายก็ฟ้าสว่างอะเนาะ ที่เป็นเพื่อนๆกันเลยนะครับ ฟ้าสว่าง
ก็ตอนหลังเห็นฟ้าสว่างก็หายไปแล้วก็กลับมาจะชกแต่ ว่าติดโควิดซะก่อนแล้วก็ ชกไม่ได้ครับอืม
ตอนนี้ก็เห็นก็อยู่ที่ค่ายกับธนนชัยนะครับผม
เมื่อก่อนมาคู่กันใช่ไหม ธนนชัยกับอีกคนนึงธ นันชัย ใช่ ครับ ธนัญชัยคร
แล้วธนันชัยหายไปไหน หายไปเลยหายไปเลยครับ
ชื่อของถนนชัยเนี่ย พี่ป่าลั่นน้อยเนาะคนตั้งให้นะครับ
ก็ ตอนแรกจะตั้งว่าศรีธนนชัย แต่ว่าศรีธนนชัยนี่แหม คบยากนะ อืม มันต้อง
มันผิดกัน คืออยากให้เป็นมวยฝีมือว่างั้นเถอะ
เป็นถนนชัยนะครับ แต่เป็นมวยฝีมือฝีมือได้ยังไงอะพี่ไป
อยู่กับพี่ตู่ทอแสงเทนน้อยสเปคแกต้องแบบมวยแข็งแรง
วยเดินเปิดเกมอยู่แล้วเนาะนะครับ ก็กลายเป็นว่าสไตล์
การชกกับชื่อสวนทางกันเจ้าตัวเนี่ย เริ่มชกครั้ง ครับ
แรกเนี่ยใช้สีเสื้อแคปหมูพรชนกนะครับเป็นสีเสื้อ ของ
เจ้าของแคปหมูซึ่งเป็นภรรยาของพี่ป่าลั่นน้อยที่ตอนนั้น
ทำธุรกิจอันนี้อยู่นะครับผมก็เดินสายชกภูธร อยู่ใน
แถบภาคกลางเนี่ยประมาณสิบกว่าไฟล์ได้นะพี่ชัยนะ ครับ
นะครับก็เป็นชงเป็นแชมป์ภาคกลางไปตอนเด็กๆนะครับ
แล้วก็เริ่มเข้าสู่สังเวียนของการชกออกทางทีวี ครับ ช่อง
เก้าเงี้ยช่องสามสยามอ้อมน้อยนะครับก็เริ่มที่จะมีชื่อ
ขึ้นมานะครับก่อนที่จะมาร่วมสังกัดของน้าทรงศึกวันทรง
ชัยนั่นถือว่าเป็นเป็นเส้นทางที่ ถูกฉลกนะ ถูกฉลก
ตอนที่มาชกครั้งแรกกับน้าทรงนะครับเจ้าตัวเนี่ย ได้ชก
ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ วันนั้นเนี่ยขึ้นชก
พร้อมกันเลย กับเพื่อนเขาก็คือฟ้าสว่าง ทอแสงเทียนน้อยนะครับ
ชกทั้งคู่เลยทั้งถนนชัยทั้งสีฟ้าสว่างนะครับ แต่เจ้าตัวจำไม่ได้
ว่าชกกับวันมีโชคหรือว่าวันมีชัยพันยุทธภูมิ อือฮึ ซึ่ง
ฟ้าสว่างกับถนนชัยก็เจอสองคนนี้แหละแต่จำไม่ได้ว่า
ไม่รู้เจอแฝดพี่แฝดน้องอะนะครับ ไฟล์แรกที่มาชกกับน้าทรงในเวทีมวยราชดำเนินเนี่ยนะครับ
ถนนชัยก็สามารถล้างตาเอาชนะได้หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย
เคยแพ้วันมีโชควันมีชัยมาจากเวทีภูทรนะครับถือว่าเป็นการเปิดตัวที่สวยงามนะพี่ชัยนะ
ครับ พูดถึงเส้นทางพอเริ่มที่จะเข้ามาราชดำเนินนะครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของ เจ้าตัวเองเนี่ย
ก่อนจะเป็นมวยเงินแสนนะพี่ชัย เกือบเลิกเลยเหมือนกันนะ
ก็ อยู่กับคุณตู่ครับแสงเทียนน้อยนี่เขาก็สร้างขึ้นมาครับ จนมีชื่อมีเสียง แล้วก็คงจะมีปัญหาภายในครับอ่าฮะ
ก็เลยตอนนั้น ทางน้าทรงก็เลยให้คุณโอครับปริยากรรัตนสุบรรณเนี่ย ครับให้มา ซื้อครับซื้อจากคุณคุณตู่ไปแสงเทียน น้อย อือฮึอืม
โดยเปลี่ยนเป็น ธนนชัยธนกรยิม ครับ ก่อนหน้านั้นที่ผมบอกเนี่ยที่ว่าเกือบเลิกเนี่ย
ผมย้อนนิดนึงนะ เป็นช่วงที่เขาบอกว่าท้อที่สุดในชีวิต แพ้หกไฟต์ติด ครับ
เลยต้องหยุดพักสภาพร่างกายนะครับพักสภาพจิตใจไปหกเดือนนะครับ
เริ่มเกิดวิกฤตในชีวิต ต้องเดินทางมาไทยรัฐบ้างแหละ
มายืมเงินพี่ชัยกินข้าวอย่างเงี้ย เอาไม่ใช่นะ คือต้องไม่มีเงินจนต้องแบบยืมตังค์เพื่อนกินข้าวนะครับ
แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้แล้วต้องชกแล้ว
อยากได้เงินมากินข้าว อยากได้เงินมาเรียนหนังสือ
คืออยากเรียนหนังสือต่อด้วยนะครับ หลังจากพักไปหกเดือนก็เริ่มกลับมาชก
เจอมวยดังๆทั้ง เพชรทวี ซุปเปอร์แบงค์นะครับ ซุปเปอร์เล็ก โพแก้ว
สิงห์ทองน้อยเมืองไทยพี่ชัย นะครับ พอกลับมาชก ครับ
เริ่มทำฟอร์มขึ้นมาใหม่หลังจากที่พักร่างกายพักจิตใจไปนะครับ
ทีนี้แหละเข้าสู่ธรรมเนียบของการเป็นนักมวยเงินแสนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ
โดยเฉพาะไฟล์ที่แจ้งเกิดนะครับคือไฟล์แรก ที่เจอกับแสงมณี
เขาเอาชนะได้ในช่วงปีห้าหกห้าเจ็ดนะครับหลังจากชนะได้ไฟล์นั้น
ก็คือกลายเป็นนักมวยเงินแสนอย่างเต็มตัว ก็ไต่เต้าขึ้นมาครับ
ก็มีชนะทักษิณเล็กกับสิทธิ์ประกายฟ้า ชนะเสกสรรอขวัญเมืองครับ อือหือ

ชนะเพชรชนะทีโอเลยเพชรอูทองอขวัญเมืองครับ
ธนกรยิม นั่นแหละก็เริ่มขึ้นสู่ทำเนียบนะครับ

เป็นไฟล์ที่เจ้าหงถนนชัยเนี่ยเจ็บตัวที่สุด
ในชีวิตเออสองคนนี้มีเรื่องราวนะพูดถึงนะ
ไฟล์แรกคือสองคนนี้เจอกันเก้าครั้งถูกไหม
ไฟล์แรกเป็นไฟล์ที่ถนนชัยเจ็บตัวที่สุดชีวิตการเป็นนักมวย
ไฟล์ที่เก้าเป็นไฟล์ที่แสงมณีเจ็บตัวที่สุดในการเป็นนักมวย
ดังหักเลยครับ เออมันมีเรื่องเกี่ยวยงกันอยู่

ถนนชัยเนี่ย ชนะแสงมณีและกลายเป็นนักมวยเงินแสน
ครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ไฟล์ที่เก้าที่ต่อยกับแสงมณี
ก็เป็นไฟล์ที่ถนนชัยได้รับค่าตัวมากที่สุดในชีวิต
ในเวทีมาตรฐานนะก็คือสองแสนบาท เออ อืม
มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวยงกันเหมือนกันนะพี่ชัยนะ ครับ
นั่นก็เป็นมรสุมแรกในชีวิตนะครับหลังจากที่โอ้โห
แพ้ ติดต่อกันหกไฟล์แพ้รวดเลยนะครับแต่ว่าสามารถกลับมาได้
แล้วก็เข้าสู่ธรรมเนียบ นักมวยเงินแสนส่วนมรสุมลูกที่สองเนี่ย
คือเป็นมรสุมที่มีเรื่องราวร้าวกับทางค่ายทอแสงเทียนน้อย
ต้นสังกัดพี่ชัยครับ เสร็จปุ๊บก็มีปัญหาภายในค่ายครับ
ก็เลยตอนหลัง คุณทรงชัยก็ได้ให้น้องโอเนี่ย
มาซื้อลิขสิทธิ์ ก็เปลี่ยนเป็นถนนชัยธนกรยิม
เป็นเป็นชื่อของลูกเขยของน้าทรงครับ ก็มามาต่อยใช้ธนกรยิม
ก็โอ้โหมาสร้างบารมีก็ชนะมวย ระดับ มวยเอกครับหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นเพชรอู่ทอง ไม่ว่าจะเสกสรรไม่ว่าจะทักทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้าครับ
ตอนที่มาใช้ธนกรยิมเนี่ยก็คือซ้อมอยู่กับครูมาศเนาะ

สามารถพยักอรุณนะครับที่ย่านสายไหม
ว่ากันว่าในช่วงระยะเวลาที่อยู่กับครูมาศเนี่ยประมาณสิบกว่าไฟล์

เป็นสิบกว่าไฟล์ที่ ทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลง
ปกติชกทีไรเนี่ยหน้าตาปูดบวมแตกทุกที
แต่พอมาอยู่กับครูมาศได้วิชามา

มาอยู่กับครูมาศ หน้าตาไม่เคยแตกเลยสักไฟล์หนึ่ง
นะครับแล้วก็ตอนนั้นก็คืออย่างที่พี่ชัยว่า
คือใช้สีเสื้อของธนกรยิม

ตอนนี้มาอยู่กับสมหวังไก่ย่างก็โอ้โหได้แรงเชียร์ได้
เงินอัดฉีดดีครับกินดีอยู่ดีครับ
ก็สร้างบารมีขึ้นมาครับ
ก่อนอยู่กับสมหวังไก่ย่างนี่ตอนนั้นก็คือไฟล์

นะครับ หลังจากพี่มาศแล้วเขาหยุดพักไปสักระยะหนึ่งเลยใช่ไหมครับ

หยุดพักไปสองปีก่อนมาใช้สีเสื้อสมหวังไก่ย่างสองปีนั้นที่หายไปเนี่ย
คือแต่งงานด้วยแต่งงาน ด้วยครับ อ่าฮะของ
ปีที่หายไปเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุ
เนื่องจากตอนซ้อมตอนปล้ำกันแล้วก็ เอ็นหัวเข่านะพี่เนาะ

คือพอเข่าบิดแล้วก็เอ็นหัวเข่าขาดนะครับ
รักษาตัวไปสองปีแล้วก็อย่างพี่ชัยว่าแต่งงานด้วยนะครับ
ไฟล์นั้นที่ซ้อมแล้วเกิดอุบัติเหตุเป็นไฟล์ที่สิบนะ
ในการที่จะเจอกับแสงมณี แสงมณีเสถียรมวยไทยยิมนะครับ
แต่สุดท้ายไฟท์ที่ สิบ ระหว่างแสงมณีธนนชัยก็ไม่ได้เกิดขึ้นมานะครับ
ทำให้ สถิติของสองคนนี้เนี่ยก็ เก้า ครั้งเนี่ย
ถนนชัยชนะห้าเสมอสอง แพ้สอง ครั้งนะครับ ครับแพ้ สองครับถูกต้องครับ
แพ้สองครั้งแล้วก็หยุดไปสองปีแล้วก็กลับมาอย่างพี่ชัยว่าเนาะ
กลับมาชกมวยสากลสมัครเล่นแล้วก็ย้ายสีเสื้อไปอยู่กับสมหวังไก่ย่างนะครับ
แล้วก็พอย้ายสีเสื้อก็เริ่มที่จะกลับมาชกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไฟล์แรกที่คัมแบ็กกลับมาหลังสองปีก็คือไปชกที่ฝรั่งเศสถูกไหม ครับ
ชกมวยไทยห้ายกนะครับแล้วก็กลับมาชกเมืองไทยก็เป็นมวยไทยสามยก สามไฟต์ชนะรวด
แล้วก็ไฟต์แรกนะครับที่กลับมาสู่เวทีมาตรฐานห้ายก เจอกับ ทักษิณเล็ก

ไฟท์ที่สองนะครับเจอกับอภิวัตร ชนะ คะแนน อืมชนะคะแนน อภิ วัตรสอสมนึกครับ ก็พลิกมา รูปร่างเสียเปรียบครับก็มาได้ยกสี่ยกห้าก็มาพลิกชนะอภิวัตร
ตอนนั้นอภิวัตรฟอร์มสดขึ้นมาเลยครับ ครับ ใช่ ชนะมาหลายไฟต์ติด เกือบแพ้เหมือนกันนะไฟต์นั้นของธนนชัยนะครับสุดท้ายก็สามารถ ใช้ความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็บารมีบารมีมวยเนี่ยเอาชนะมาได้ครับ
แล้วก็เปิดโอกาสให้นักมวยรุ่นน้องขึ้นมา เทียบชั้นนะครับ นักมวยรุ่นน้องที่ว่าก็คือกิ่งซางเล็กต่อหลักสอง กิ่งซางเล็กก็พ่ายแพ้น็อกให้กับธนนชัยไปนะครับ เพราะว่ากระดูกเนี่ยความแข็งแกร่งนี่คนละเบอร์กันเลย พอหลังจากกิ่งซางเล็กนะครับ ครับ ก็มาเจอกับเสกสรร เสกสรรถือว่าเป็นคู่ปรับเก่านะครับ ที่ก่อน

แฟนมวยชาวใต้อะ ก็มาได้ยกสี่ ได้ได้เห็นแล้วก็ยกห้าก็เสกสรรก็พลิกเอาชนะ เสร็จปุ๊บก็ เป็นไอ้เนี่ยคู่มวยคาใจ ก็เลยเอามาชกที่เวทีมวยราชดำเนิน วันนั้นมาชกที่เวทีมวยราชดำเนินก็มีแชมป์กับรุ่น ไลท์เวทของเวทีครับมวยราชดำเนินเป็นเดิมพัน เสกสรรก็สามยกแรกก็ดูว่าไอ้เริ่มจะเสียเปรียบ
หนักมากหน้าตาเหยเก พอไปเปิดความในใจปุ๊บโอ้โห คือปมในใจครับ คืออะไรที่เป็น เขาเรียกว่าเหมือนต้องคำสาปหรือเปล่า เจ้าตัวเนี่ยหวังอย่างมาก
ว่าอยากจะได้เข็มขัดเส้นแรกในชีวิต ทั้งที่โอ้โหชื่อเสียงมวยเนี่ยค่าตัวอะไรเนี่ยมันโด่งดังมากแต่สิ่งเดียวที่เจ้าตัวยังทำไม่ได้คือเข็มขัดแชมป์ แล้วดูเหมือนว่ายังต้องมนต์คำสาปเพราะเขาคืออย่างที่พี่ชัยว่าราชาไร้บัลลังก์ ไฟท์ไหน ที่มีเข็มขัดเป็นเดิมพัน เข้าที่สองเป็นพระรองทุกทีเลย เข้าเพจเข้าเพจ
ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับครั้งนี้ที่เจอกับเสกสรรร้อยสามห้าราชดำเนินก็เช่นกันครับแพ้แบบแพ้น็อกแล้วเจ้าตัวนี่แบบเจ็บเสียใจเจ็บปวดหัวใจแล้วเจ็บตัวร่างเจ็บร่างกายเป็นอย่างมากนะครับไหนไหนก็ไหนไหนจะพูดถึงประเด็นของราชัยไร้บันลังไล่สถิติกันหน่อยครับนี่เป็นครั้งที่๖
นะพี่ชัยนะไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ เขาเคยชิงแชมป์ราชดำเนินรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ครั้งนั้นก็แพ้น็อกให้กับยอดทองไทยหนึ่ง แล้วนะ อ่าหนึ่งแล้วนะครั้งที่สองชิงแชมป์ลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบหก แพ้คะแนนซุปเปอร์แบงค์ศักดิ์ชัยโชติ ชิงแชมป์ประเทไปปอเตระกุลครับ ครับ ศไทยรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหก แพ้คะแนนซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า
ชิงลุมพินีร้อยยี่สิบหก แพ้รุ่งเพชรวอสังประภัย
ชิงเควัน แพ้นักชกจีนถึงถิ่น แล้วก็สถิติครั้งสุดท้ายครั้งที่หกก่อนจะมีโควิดเกิดขึ้น อืม
ชิงราชดำเนินร้อยสามห้าซึ่งเข็มขัดเส้นเนี้ยก็เคยเป็นของเสกสรรมาก่อน แล้วสุดท้ายก็กลับไปเป็นของเสกสรรเหมือนเดิม
เพราะเสกสรรนี่ไม่ได้ป้องกันแชมป์นานครับเลยเลยกำหนดก็โดนคณะกรรมการปลดครับ ปลดแล้วก็เสกสรรก็ทำเรื่องขอชิงแชมป์ว่าง ครับ อือฮึ ครับ

คู่ต่อสู้ครับ ถอยหลังพิงข้างเชือกอย่างเดียวครับ เป็นมวยดุดันครับ มีแลกมีหมัดมีศอกมีเข่าในแลกตลอดครับ จะคล้ายๆกับพี่ชัยที่เวลาเดินไปไหนเนี่ยสาวๆจะกรี๊ด นี่คือเรื่องราวของธนนชัยนะครับเป็นนักมวยที่ ยังไม่สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้แม้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะขึ้นทำเนียบสุดยอดนักมวยค่าตัว อืม ไม่
แสนนะครับแล้วในอนาคตอาจจะค่าตัวเงินล้านซะด้วยซ้ำครับแต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่ สัญญากับวันแชมเปี้ยนชิพคงจะไม่ได้ตกผลึกนะครับเพราะว่ายังติดสัญญาการชกที่ฝรั่งเศสนะครับนอกจากฝรั่งเศสแล้วนะครับ
นอกจากฝรั่งเศสแล้วเนี่ยเขาเองก็กำลังจะขยายนะครับ ขยายเอ่อเขาเรียกว่าไฟท์ชกขยาย connection จะไปชกที่ไต้หวันที่ฮ่องกงนะครับ ตอนนี้กำลังเจรจาอยู่ แต่ว่าช่วงที่มีโควิดตอนนี้ก็ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าไปก่อนเนาะ อ่าฮะ มีมีหลายอย่างครับ มีร้านกาแฟมีร้านเครื่องเขียนด้วยนะครับเพราะ ไอ้แกเปิดอยู่เนี่ยใกล้กับโรงเรียนมี ขายเครื่องเขียนครับ อ่าฮะ ครับ ร้านติดชาคาเฟ่ นะครับ มีร้านอะไรอีกล่ะ ถ่ายเครื่องถ่ายเอกสารนะ ครับใช่
ครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็มีไลฟ์สดขายกางเกงมวยขายเสื้อผ้ากับสีเขาอ่ะคือฟ้าสว่างนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีเมนูใหม่มาสารพัดยำเลยพี่เป็นไงพี่เอายำหอยแคงซะหน่อยไหมพี่ก็อยู่ที่ค่ายมวยเลยครับค่ายมวยของเจ้าตัวเองธนกรยิมที่ปฐุมธานีคลอง๑๒ธัญบุรีนะครับตอนนี้ก็ทำ
ธุรกิจแบบนี้ไปก่อนเพื่อรอที่วันหนึ่งเนี่ยสถานการณ์ของโลกจะปกติและพ้นจากวิกฤตของโควิดก็คงจะกลับมา
ดินหน้าต่อไปได้ อะพวกเราก็เอาใจช่วยนะครับว่า ครับ อยากให้ลบคำสาปได้นะพี่เนาะ เป็นราชาที่มีบัลลังก์สักที
คนเรามีต้องมีความหวังครับต้องมี สักวันต้องมีสักวัน อะฮะ
ต้องมีสักวันนะครับอะก็ร้องเพลงรอไปก่อนตอนนี้นะครับ
จะลบคำสาปราชาไร้บันลังได้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าแฟนมวยคงอาจจะไม่ได้ไปคาดหวังอะไรตรงนั้น
เนื่องจาก เจ้าตัวก็คือสุดยอดในความเป็นถนนชัยอยู่แล้วนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยได้พูดสถิติไปนะครับ
โดยเฉพาะไฟล์สุดท้ายของถนนชัยครับเราขออนุญาตเชื่อมโยงเลยนะครับ
อี พี หน้าจะพูดถึงคู่ชกของเขาที่เพิ่งคว้าแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสามสิบห้าในการเจอกับธนนชัยไปนะครับ
รายนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่มีเสน่ห์เป็นอย่างมากนะครับเจ้าของฉายา
คนไม่ยอมคน นะครับ ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่นอนนะครับ ครับ เสกสรรอขวัญเมืองครับ
มีไฟล์ที่เป็นที่มาครับ แล้วก็นักชกรายนี้โอ้โหเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับ
บนเวทีเนี่ย ลุยแหลกเดินหน้าฆ่ามันครับไม่เคยคิดถึงตัวเองเลยสักไฟล์หนึ่งว่าจะเจ็บปวดร่างกายจะเป็นอย่างไรครับ
คิดถึงแต่แฟนหมัดมวยว่าจะได้รับความสนุกสนานจากการชกของเขาหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างนอกสังเวียนเขาถือว่าเป็นนักชกใจบุญมากๆ
เดินสายทำบุญตลอดครับเขาคนนี้ไม่เคยกลัวใครกลัวคนเดียวครับ กลัวเมียครับ เอ้า
ลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เบื้องลึกเบื้องหลังกำปั้นไทยเงินล้าน
โดยชัยไทยรัฐและเอกชุมพร